รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ
นะคะวันนี้จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่

สำหรับงานมายาชาแนลนั่นเอง
ต้องบอกเลยว่าไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
เปิดสถานีมาเนี่ยสองปีกว่า
กวาดรางวัลจากเวทีอันทรงเกียรติมาก็หลายต่อหลายรางวัล

กวาดมาอีกสองรางวัลจากเวทีอันทรงเกียรตินี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ของสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรา
เดินหน้าผลิตผลงานคุณภาพออกสู่สายตาคุณผู้ชมมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยเฉพาะความครบถ้วนของข่าวสารที่ทีมข่าวทุกคนนั้น
ตั้งใจนำเสนอการันตีด้วยรางวัลอันทรงเกียรติมาแล้วมากมายค่ะ
ล่าสุดก็นี่เลยกับรางวัลจากเวทีมายามหาชนมายาอวอร์ด สองพันสิบ
เหล่าผู้ประกาศข่าวนะคะแล้วก็ศิลปินจากไทยรัฐทีวี
ก็ได้ตบเท้าเข้าร่วมเฉิดฉายบนพรมแดงด้วยเช่นกัน
เมื่อคืนนี้ดิฉันก็ไป มานะคะรวมไป้ ถึง ข้างๆก็มีเนี่ย โอ ย
พี่บุ๊กคุณคุปตนันแล้วก็คุณคิงพีรวัตร
แล้วก็สาวสวยข้างดิฉันคือศิลปินไทยรัฐทีวีด้วย
แซวหน่อยละกันเชอรี่เธอเซ็กซี่เกินไป
ใช่ไหมมาเต็มไงดาราเยอะไงต้องสวยแข่งกับเขา
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเราค่ะคุณผู้ชมคว้ามาครองสองรางวัล
และรายการข่าวยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ก็มีบอสของเรานะคะคุณวัชระวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเป็นตัวแทนขึ้นรับรางวัล
แล้วก็รางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมขวัญใจมหาชน
อันนี้เราก็ได้มาครองเหมือนกันต้องขอแสดงความยินดีเลย
กับคุณคิงพีรวัตรอัธนาคหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี

ใช่มาสร้างสรรค์ผลงานดีกับเราแบบนี้
หน้าจอเป็นประจำทุกวันเขาเองให้คำมั่นสัญญาด้วย
ว่าจะเดินหน้าสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพ
ด้วยความทุ่มเทและตั้งใจค่ะ
ดีใจมากครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ
เลยมารับรางวัลแทนทีมงานทุกคนนะครับ
รางวัลนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้มอบให้ทีมงานทุกคนครับ
สิ่งที่เราทุ่มเทและตั้งใจทำงานกัน
ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลานี้
ก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันประสบความสำเร็จ
รางวัลนี้อย่างที่บอกครับมันมาพร้อมกับ การแบกรับความกดดันเหมือนกัน
เพราะว่าต้องพัฒนาคุณภาพการทำงานให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมในทุกวันครับ
ตามนโยบายของสถานีนะครับไทยรัฐทีวี

ด้วยรากฐานที่เข้มแข็งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เรามั่นใจว่าเรามีขุมพลังข่าวที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว
บวกกับศักยภาพของผู้ประกาศข่าวทุกคนทีมงานทุกคน
ซึ่งตั้งใจแล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
จะทำให้ข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยครองใจโดนใจ แล้วก็มัดใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
เชื่อว่าโดนใจมัดใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็ส่งกำลังใจมาให้เราเยอะเลยทีเดียวจากไลน์
แล้วก็เมื่อวานนี้ไปคอมเมนต์ตามอินสตราแกรมแล้วก็สื่อโซเชียลต่างด้วย
เมื่อวานนี้พี่มิ้วเขมมาสอนไปเป็นพิธีกรในงานด้วยค่ะ